คือถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยระลอกที่สองจำได้ไหมว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากเรื่องของแรงงานต่างด้าว
นี่ค่ะเกิดอีกแล้วค่ะการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปทราบมาและสุดท้ายก็พยายามที่จะสกัดจับรถคันที่ขนแรงงานต่างด้าว
ไล่กันไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรคุณผู้ชมดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กันหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะยังกับในหนังเลยนะคะไล่ล่ากันระทึกแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็คงตกใจนะคะว่าเอ๊ะตำรวจเอ่ยฝ่ายปกครองเอ่ยเขาไล่ล่าอะไรกัน
นี่ค่ะคันข้างหน้าเนี่ยเป็นรถที่ข้างในเนี่ยมีแต่แรงงานต่างด้าวนะคะ
มีนายหน้าไปลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ
หนีไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรอะค่ะตรงนี้ก็คือในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะสุดท้ายท้ายสุดรอดไหม
ไม่รอดค่ะไม่รอดนะคะนี่ค่ะถูกสกัดจับได้ในที่สุดนะคะ
รถคันนี้เป็นรถนิสสันสีเทาทะเบียนกไก่ต่อเต่า ห้าสี่ศูนย์เก้า กาญจนบุรี
แล้วดูสิคะแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาอัดมาปลากระป๋องเรียกพี่อะค่ะ
คนชายเจ็ดคนหญิงแปดคนนะคะ
ทั้งหมดแน่นอนต้องมารวมกลุ่มแบบนี้
และที่สำคัญต้องตรวจอะไรคะตรวจโควิดถูกต้องแล้วค่ะ
แต่ปรากฏว่าอ๋อถอนหายใจได้โล่งอกนะคะ
ไม่พบไม่พบว่าใครเป็นโควิดนะคะ
แต่ตำรวจก็ต้องนำตัวทั้งหมดไปส่งที่โรงพักทองผาภูมิ
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปนะคะ

สถาพรคีรีวงอายุสี่สิบสี่ปี
สถาพรให้การกับตำรวจบอกว่าไปรับแรงงานต่างด้าว
มาจากบริเวณข้างทาง
มาจากบริเวณข้างทางในพื้นที่หมู่บ้านท่าดินแดง

ได้ค่าจ้างในการขนแรงงานต่างด้าวเที่ยวละ ห้าพัน บาท
เพื่อเอาแรงงานต่างด้าวทั้งหมดไปส่งในตัวเมืองกาญจนบุรี
แล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับไม้ต่อก็คือมารับแรงงานต่างด้าวทั้งหมด
ส่วนแรงงานทั้งหมดคุณผู้ชมมาจากไหน
ข้ามมาจากทางด่านเจดีสามองค์
โดยเสียค่าในหน้าคนละเท่าไหร่คะ
สองหมื่นบาท โอ้โห
บาทเพื่อเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
อยากจะมาทำงานไงนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายแล้วถูกจับกุมได้ในที่สุดแบบนี้นะคะ